เมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำเชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงได้เห็นข่าวนี้แล้ว
ให้อำนาจกศธชสั่งผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตตัดเน็ตได้ทันที

อธิบายเพิ่มเติมก็คือเป็นราชกิจจานุเบกษาออกประกาศห้ามเสนอข่าว
ที่มีข้อความที่ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ
หรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
ในเขตพื้นที่ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
โพสต์ข่าวนี้ค่ะก็มีความเห็นของคนบันเทิงหลากหลายคนเลย
หลังเห็นข่าวนี้ก็มีทั้งนี่เลยค่ะ
นางเอกนาวทิสานาศ
เมนต์อีโมจิทำหน้าลิงนะคะก็เป็นหน้าแบบปิดตาปิดหูปิดปาก
แบบนี้คุณพลอยหอวังค่ะบอกว่าเป็นไรเอ่ย
ขาประจำอย่างพี่อ๋อมสกาวใจค่ะบอกว่าเกินไปไหม
ยอมรับความจริงเป็นไหม หญิงแย้ค่ะอืม
ถ้านำเสนอความจริงเออนะคะ
ขณะที่คนดังอีกหลายคนค่ะก็มีการรีโพสต์ไอจีข่าวนี้จากไทยรัฐนี่แหละ
แล้วก็นำไปแสดงความคิดเห็นกันนะคะเช่นกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เนี่ย
ตั้งคำถามว่าแล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
คือยังไงเอ่ยเราไม่มีสิทธิ์รับรู้เลยเหรอคะสงสัยเลย
อันนี้ก็เป็นคำถามนะคะที่คุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาตั้งขึ้นนะ
แล้วก็ถามว่ารายการเราเอาไงดีวะเพื่อนแฮชแท็กหมีไลฟ์ป่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคนในวงการบันเทิงเท่านั้นนะคะ
เชื่อว่าไม่ใช่แค่ศิลปินดารานะแต่ว่าพี่แจ๊คสื่อมวลชนอย่างเราเองอะ
ก็ต้องจับตาดูกันต่อนะคะว่าการนำเสนอแบบไหนนะ
ถึงจะเรียกว่าเป็นการสร้างความหวาดกลัว
แล้วก็อาจจะกลายเป็นความผิดขึ้นมาก็ได้
อันนี้เราคงต้องรอความชัดเจนในเรื่องนี้อีกทีนึงนะ
ถ้าเราก็กลัวเหมือนกันนะถ้าเราเสนออะไรไปมันเข้าข่ายความผิดอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค ค่ะ
ส่วนตัวก็พยายามติดตามข่าวมาตลอดนะคะอย่างเมื่อเช้านะคะได้ติดตามท่านรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงดิจิทัลออกมาให้สัมภาษณ์นะคะกับช่องช่องเก้าเลยเนาะพูดได้นะคะ
ก็ยังไม่ชัดเจนนะท่านบอกว่าต้องรอดูที่เจตนาของการโพสต์ก่อน
ซึ่งก็ถามไปนะคะว่าเจตนายังไงที่จะเป็นความผิดได้
ท่านก็ยังย้อนกลับไปที่เรื่องของเจตนารมณ์เหมือนเดิมนะคะ
รอดูความชัดเจนกันอีกทีละกันค่ะ